ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพี่เสกกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าคือมีความพยายามในการที่จะนำตัวพี่เสกไปรักษา
หลังจากที่พิเศษไลฟ์มาหลายวันติดต่อกัน

คือตอนนี้ทางครอบครัวเขาก็เป็นห่วงแหละ
ความพยายามแรกก็คือเมื่อ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
น้องเสือลูกชายคนโตพยายามจะเข้าไป

แต่ล่าสุดสำเร็จเมื่อ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทั้งทางอดีตภรรยาอย่างคุณการ

จับมือกันเลยแล้วก็พาทางทีม
ก็คือคุณหมอไปรับตัวไปถึงบ้านเลยนะคะ

ขั้นตอนวิธีการกระบวนการมันเป็นยังไง

ให้รถคนที่ไปอุ้มเข้ารถตู้ใหญ่
บอกว่าเป็นมูลนิธิว่ามาบริจาคของอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ

ใช่เสร็จแล้วยามก็โทรไปหาพ่อทางไลน์
เขาก็บอกให้เข้าเข้าไปแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นทางพี่อีฟจัดการ
นั่นคือสามคนที่เข้าไปไปเอาตัวเขา
แล้วก็ล็อกเข้ามาในรถได้แค่นั้นแหละครับ
มีท่าทีขัดขืน

อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะ
เขาก็ตกใจค่ะเพราะว่าแบบเข้าไปถึงในบ้าน
เพราะเขาก็เข้าใจว่าเป็นมูลนิธิไป
ก็มีแค่เหมือนแค่ขัดขืนเฉยแต่แต่เหมือนพอเขารู้ว่าเขา
เหมือนสู้ไม่ได้เขาก็ต้องไปเขาก็ยอม

บางคนบอกปฏิบัติการในการนำพาพี่เสกไปโรงพยาบาล

ไม่ว่าจะเป็นคุณอีฟคุณกาหรือน้องเสือเนี่ย
เขาต้องมีการวางแผนให้แยบยนต์กันก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
คือคุณการเขาก็รับรู้มานั่นแหละ
แต่ว่าตอนแรกคุณการเขาก็ไม่ได้อยากที่จะไปอะไรไง
ถึงแม้ว่าจะมีแฟนคลับมาบอกคุณการว่า
คุณการช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าอันหนึ่งในฐานะที่
คุณการเขาก็เป็นอดีตภรรยาไปแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะพอไปเปิดดูไลฟ์ของพี่เสกเอง

น้องเสือเศรษฐการลูกชายคนโตของพี่เสก
ก็เล่าถึงวินาทีที่ร่วมมือกันกับพี่อีฟ
นี่เขาเรียกแบบนี้นะเป็นแฟนคนปัจจุบัน
ก็หาทางที่จะนำตัวคุณเสกไปส่งโรงพยาบาล

ดูจากการไลฟ์ดูจากอาการของพ่อ
แปลกขึ้นทุกวันทุกวันคือเขาเป็นห่วงจริง
ใช่แล้วน้องเสือเนี่ยเขาจริงเขาเรียนอยู่เมืองนอก
แล้วพอเขาเดินทางกลับมาเห็นเป็นแบบนี้ก็เลยอยากจะช่วย
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลับไปเรียนต่อแล้วนะ
แล้วจะกลับมาอีกทีนึงคือธันวาเลย
ทีแรกก็เอ๊ะหรือว่าจะรอพาไปรักษาจนธันวา

นอกจากนี้เนี่ยคุณอีฟก็เล่าให้ฟังด้วยนะ
เพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคุณอีฟเหมือนจะเป็นคนเดียว
ที่อยู่ในบ้านกับพี่เสกได้เห็นการไลฟ์
ใช่บางครั้งก็ถือกล้องไลฟ์ให้
คุณอีฟบอกว่าอยู่ในภาวะที่บางทีมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกัน
คือมันกดดันเขาเหมือนกันกดดันเธอเหมือนกันนะฮะ

คือกลัวก็กลัวกลัวจริงนะ

เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอีฟก็หนีไปหลายครั้งแล้วนะ
แต่พอในใจมันนึกถึงก็สงสารนะคะ

แต่พอหลังเริ่มเห็นอาการก็รู้สึกกลัว
แล้วก็เริ่มทนไม่ไหวเอายังไงดีล่ะ
เลยติดต่อหาคุณการวิพากรอดีตภรรยา
พีคหนึ่งนะที่คุณอีฟเล่าให้ฟังก็บอกว่า
สิ่งที่เธอกลัวมากเพราะเห็นคุณเสกร้องไห้

การร้องไห้ของคุณเสกถือว่าเป็นอาการที่มันหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ
กลัวว่าเสกเองจะทำร้ายตัวเอง

ในการที่จะต้องส่งตัวไปรักษานะครับ
ฟังเสียงคุณอีฟหน่อยนะฮะ
เบื้องต้นก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาเป็นโรคไบโบล่าเนี่ยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หนักเท่าแบบที่แบบพีคสุดก็คือตอนที่ไลฟ์นี่แหละค่ะ

ก็มาเห็นที่แบบน่ากลัวคือตอนที่ร้องไห้ผ่านไลน์นี่แหละค่ะ

ก็คือเหมือนเขาไปหาหมอครั้งสุดท้ายค่ะเมื่อปีที่แล้ว
แล้วหมอเขาบอกว่าเขาก็ใกล้จะหายแล้วอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่นั้นเขาก็เลยไม่ได้ไปหาหมออีกเลย
ก็ห่วงเขาเถอะทิ้งออกมาก็เขายังไม่มี
เราก็ไม่รู้อัปเดตเหตุการณ์แบบไม่รู้อะไรเขาเป็นยังไง

ยอมรับว่าเครียดนะคะเพราะแบบก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอะค่ะแบบ

เพราะว่าหนึ่งก็คือบางทีถ้าเราคุยกับโทรศัพท์

แต่ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับถามคุณอีฟว่า

คุณอีฟบอกว่าเธอพร้อมจะดูแล
หลังจากออกโรงพยาบาลแล้วก็ตามก็พร้อมที่จะดูแลต่อนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบแปด

เพราะว่าอย่างน้องเสือเองตอนนี้บรรลุนิติภาวะแล้ว

เลยมีการประสานกับทางนิติด้วย
น้องเสือก็เปิดใจมาส่วนหนึ่ง
บอกว่าก็ขอโทษบุคคลที่พ่อได้ต่อว่าไป

ทั้งนายโอ๊คพานทองแท้
และอากูภัยบูลดำรงชัยธรรมนะครับ
เพราะว่าพ่อป่วยจริงเสือบอกแบบนี้

คิดว่าทุกคนเป็นศัตรูก็เลยด่า
หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจพ่อนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางด้านน้องเสือเองรวมถึงคุณการก็เชื่อว่า
ถ้าเกิดว่าคุณเสกอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
มีการทานยาอย่างสม่ำเสมออาการน่าจะดีขึ้น
เพราะว่าคุณการเองก็ให้เหตุผลนะว่า
สาเหตุหนึ่งที่การตัดสินใจเลิกกับเขา
ก็เพราะว่าเรื่องที่เขาเป็นโรคไบโพล่านี่แหละ
คือเป็นมาเป็นสิบปีแล้วอันนี้คุณการบอก
แล้วก็พี่เสกน่าจะไม่ได้ทานยา

ไม่ได้กินยาต่อเนื่องน่าจะหยุดยาไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
แต่คุณการยืนยันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้

ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดใดทั้งสิ้น
ใช่เพราะว่ามีการตรวจปัสสาวะแล้วด้วยนะคะ

ค่ะ ไบโพล่าที่เขาเป็นตอนนี้มันหนัก เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันหนัก
แต่ว่ามันหนักจริงแบบหมอเขา confirm ได้ คือมันอยู่ในขั้นสนุกสนานอยู่ไงคะ
ขั้นแมเนียหรืออะไรที่เขาเรียกใช่เขาก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาสนุก
เขาก็ไม่อยากจะหายจากไบโพล่าเขารู้ว่าเขาเป็นไบโพล่า
แต่เขาแบบหนุกไงคนมาดูไลฟ์เป็นหมื่นเงี้ยเขาก็หนุกไง ระดับแบบ แย่เลยครับคือไบโพล่ามันมีเขา
บอกมี สาม ระดับครับก็คือ หนึ่ง สอง สามเขาอยู่ระดับสุดท้ายระดับที่สาม แต่มันไม่ใช่ระดับที่อ่าเป็นโรคจิตเลยครับเป็นแบบอยากจะอ่าทำร้ายตัวเอง อยากจะฆ่าตัวตายมันไม่ถึงนั่น แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าไม่รักษามันเป็นถึงโรคจิตได้ เขาเรียกว่า โอกาสที่จะหายเป็นไปได้สิคะถ้าเขามีวินัยในการกินยา
แล้วก็พบแพทย์ตามนัด
แต่ว่าโรคนี้ขอบอกว่ามันต้องพบแพทย์ตลอดชีวิต
เมื่อวานโทรเช็คที่โรงพยาบาลไม่มียาเสพติด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็น้องเสือก็บอกว่าที่ทำลงไปคือหวังดีอย่างเดียวเลย

ผมแค่อยากบอกว่าพ่อต้องไปรักษา

ทีนี้ทางครอบครัวก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาหลายเดือนเลย
สัก หกเจ็ด เดือนแล้วค่ะคุณเสกไม่ได้รับงาน
ก็กระทบกับรายรับเพราะว่ามันไม่ได้มีเข้ามา
ดังนั้นทางคุณเสกเองก็ไม่ได้ส่งเงินให้ทางอดีตภรรยา

รายได้ตอนนี้ที่มีเนี่ยก็มีแค่ค่าลิขสิทธิ์เพลงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
น้องเสือเขาให้ข้อมูลเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่า

มันเกิดจากตอนที่ไปบ้านแล้วก็เห็นว่าสภาพบ้านทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้
ไล่คนที่เคยอยู่ด้วยออกไปหมดเลยแล้วก็มีขี้หมาเต็มไปหมด

แต่พอเห็นอาการแบบนี้ด้วยความที่เป็นลูก
ก็ห่วงคุณพ่อแล้วก็ภารกิจนี้สำเร็จลงนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในมือคุณหมอในการที่จะดูแลพี่เสกต่อไปนะครับ